สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนนะคะ เข้าสู่ปี สี่ ค่ะ วันนี้พบกับปาล์มสินิดาเพชรเวรกุลและทีมงานรวยหุ้นค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้จะไปติดตามภาวะในการลงทุนนะคะรวมถึงเทรนด์หรือว่าพฤติกรรมแนวโน้มในปัจจุบันนะคะการลงทุนต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะรวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะทำให้หลายคนทุกคนละค่ะหันมาสนใจในคุณภาพชีวิตของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็กำลังพูดถึงในเรื่องของสัง
วัยค่ะ หรือว่า Aging Society นะคะเป็นสังคมที่แพร่หลายนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมกันมากในปัจจุบันนี้ค่ะ มุมมองเชื่อมโยงเข้ามายังนักลงทุนนะคะนักลงทุนจะได้รับอานิสงส์อย่างไร
สำหรับการเติบโตของธุรกิจของสังคมของการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างทางสังคมแบบนี้นะคะ
เราจะได้ไปร่วมพูดคุยกันและมองหาโอกาสในการลงทุนด้วยนะคะ
สำหรับกองทุนที่ไปลงทุนในธุรกิจเหล่านี้
นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยี
ทางการแพทย์หรือเพียงโรงพยาบาลเท่านั้น
แต่กองทุนที่น่าสนใจที่ปอมกำลังพูดถึงนี้นะคะ
คือครอบคลุมไปในหลากหลายมิติเลยนะคะ

เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปหาคำตอบกันนะคะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นนำไปนะคะว่า
แนวโน้มของสังคมผู้สูงวัยนะคะเติบโตขึ้นมา

เราจะค้นหาโอกาสในการลงทุนจากธุรกิจ
ร่วมถ่ายภาพพร้อมกันค่ะ กับทางด้านของคุณวินพรหมแพทย์นะคะ

ขอถ่ายภาพนี้กันสักหน่อยนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นสังคมสูงวัย
แต่มันมีมากกว่านั้นหรือเปล่านะคะ การเติบโตของสังคมนี้เป็นยังไงบ้างคะ?
เรามีธีมลงทุนหนึ่งซึ่งเราแนะนำมาแล้ว สอง ปีนะครับ

ในภาพนี้เนี่ยนะครับทางซ้ายเนี่ยมันจะบอกว่า
ในอดีตนะครับเรามักเรามักจะคิดว่าคนที่จะเกษียณแล้วเนี่ยชีวิตจะเป็นขาลงนะครับ

แต่ทางขวานะครับนี่คือภาพปัจจุบันครับ
คนที่ใกล้เกษียณเนี่ยยังแข็งแรงนะครับ
แข็งแรงไม่พอมีเงินเยอะด้วยนะครับ ค่ะ

พอเกษียณปุ๊บเนี่ยยังแข็งแรงมีเงินเยอะ

คือเป็นเทรนด์ใหม่ว่าคนใกล้เกษียณยังแข็งแรง
พร้อมที่จะเป็นผู้บริโภคใช้จ่ายเงินนะครับ

ก็ที่ใกล้เกษียณเนี่ยยังแข็งแรง
แล้วก็ยังเป็นผู้บริโภครายใหญ่ของโลกอยู่นะครับ
อีกภาพหนึ่งถัดมาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า

ถ้าเขาคือประเทศประเทศหนึ่งนะครับ
คือเขาประมาณครึ่งหนึ่งของเศรษฐกิจสหรัฐเลยนะครับ
แล้วก็ใหญ่กว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นเกือบ สอง เท่านะครับ

ก็เป็นที่มาของแนวคิดที่ว่าเราจะหาหุ้นตัวไหนใน

ในภาพนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มลงทุนที่
กองทุนนี้ลงทุนมีทั้งหมด แปด กลุ่มนะครับ

อันแรกคือคนที่บริหารกองทุนนะครับ ค่ะ
บริษัทจัดการกองทุนหรือว่าประกันนะครับ
ก็คนกลุ่มนี้คือดูแลเงินให้กับคนเกษียณนะครับ
อันถัดมาคือบ้านพักคนชรานะครับ
คือคนคนใกล้เกษียณเขาก็ไปอยู่กันนะครับ

เครื่องมือแพทย์เนี่ยเป็น หุ้นกลุ่มที่โตไม่แพ้กลุ่มยานะครับ
ซึ่งก็เป็นไม่ใช่แค่คนเกษียณเท่านั้น
แต่ว่าคนหนุ่มสาวก็ใช้บริการนะครับ

แล้วถัดมาเรื่องของท่องเที่ยวนะครับ
โรงแรมรีสอร์ทนะครับล่องเรือสำราญนะครับ
ถัดมาก็เป็นยาแล้วนะครับอย่างบริษัทยาต่างๆนะครับ

อ่าก็เราถ้าเรามีพ่อแม่เกษียณเราก็ต้องดูแลเรื่องว่า

กล้องวงจรปิดสัญญาณเตือนภัยนะครับ

รถยนต์เนี่ยเป็นกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้คนซื้อรถยนต์อายุจะเยอะขึ้น
แต่ว่า คนคนที่ซื้อรถใหม่ๆจะเป็นคนที่ อายุ ห้าสิบ อัพนะครับ
ในภาพทั้งหมดที่เราเล่าให้ฟังคือว่า
มันเป็นหุ้นที่มีความหลากหลายมาก
ที่ได้ประโยชน์จากการบริโภคของคนใกล้เกษียณหรือเกษียณแล้วนะครับ
แต่หุ้นหลายตัวในในภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมันไม่ใช่แค่คนสูงอายุซื้อนะครับ ค่ะ
จริงๆ มีหุ้นบางตัวซึ่งในภาพนี้ไม่มีอย่างเช่นเรื่องของ Botox Filler ซึ่งก็เดี๋ยวนี้คนที่ฉีดกันก็อายุ ยี่สิบ กว่า สามสิบ ก็มีนะ
ก็แปลว่าเมื่อคนรุ่นพวกเรารุ่นเด็กๆเนี่ยรู้ว่าเราจะอายุยืนขึ้น เราก็อยากจะ ดูแลตัวเองนะครับ
แล้วก็ยังคิดว่าไปต่อได้อีกไกลนะครับ
ปีนี้เนี่ยปรากฏว่าหุ้นกลุ่มนี้ขึ้นมาเยอะมากนะครับ
ก็ถือว่าดีกว่าตลาดหุ้นโลกด้วยซ้ำนะครับ
ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่า แนวโน้มระยะยาวยังดีต่อไปด้วยนะครับ
นึกถึงโรงพยาบาลเฉยๆแต่นี่ครอบคลุมไปจนถึงวิถีชีวิต
ใช่เรื่องของความงามเรื่องของการบริหารเงิน นะคะ
เรื่องของการประกันชีวิตประกันสุขภาพด้วย
แล้วก็พฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย

ใช่ครับ คือเราเราเราเป็นกองทุนที่ออกเมื่อ สอง ปีที่แล้ว
คนบริหารที่ชื่ออมุนดินะครับเขาก็ชำนาญเรื่องนี้มากๆนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าปีนี้เฉพาะครึ่งปีแรกเนี่ยขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับกองทุนนี้
ให้ดูเป็นตัวอย่างเดี๋ยวมีภาพให้ดูด้วยนะครับ
ถ้าเอ่ยชื่อหุ้นอาจจะอาจจะนึกไม่ออกว่าทำอะไรนะครับ
แต่ว่าถ้าดูภาพเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ พัฒนาตัวหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่ช่วยคุณหมอผ่าตัดนะครับ
หุ่นยนต์ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นช่วยเป็นแขนและเป็นตาให้คุณหมอ
คุณปาล์มครับหุ้นตัวนี้เนี่ยมันเจ๋งไหนครับ
เป็นส่วนที่อาจจะใช้ครั้งเดียวหรือใช้ สองสาม ครั้งแล้วก็ทิ้งนะครับ
แล้วก็ต้องจ้างคนของบริษัทเนี่ยไปดูแลเครื่องเครื่องมือด้วย

ปรากฏว่าบริษัทนี้เนี่ยขายเครื่องไม่พอแต่ว่าเขายังเหมือนกับ มีรายได้ประจำจากการบำรุงรักษาแล้วขายอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยนะครับ
เราเลยบอกว่าเนี่ยครับบริษัทนี้โตได้อีกไกลนะครับ
ก็ปรากฏว่าหุ้นตัวนี้ครับเขาบอกว่าจะไปได้ไกลเพราะว่า
แต่ว่ายังอีก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ที่ยังใช้หมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ใช่ไหมครับ
ก็แปลว่าโอกาสที่จะโตได้อีกมีเยอะมากนะครับ
ค่อนข้างสะท้อนวิธีคิดของผู้จัดการกองทุน
แล้วก็แนวโน้มนโยบายในการบริหารด้วย
ว่าวิธีการเลือกหุ้นรายตัวมีวิธีคิดอย่างไรด้วย
ใช่ครับ ค่ะ แล้วธีมการลงทุนล่ะคะ เป็นธีมการลงทุนระยะยาวขนาดไหนอะคะสำหรับ กองทุนนี้ ก็ ครับอันนี้ธีมระยะยาวนะครับก็เป็นลงทุนที่เราอย่างที่ผมบอกเราแนะนำมาแล้วตั้งแต่สองปีที่
แล้วนะครับยังแนะนำอยู่ว่าถ้าท่านจัดพอร์ตระยะยาวนี่คือเป็นธีมที่น่าลงทุนมากๆนะครับ แล้วก็เหมาะกับการลงทุนไม่ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ค่ะ
เราก็อย่างที่บอกว่ากองทุนนี้ต้องย้ำหลาย ๆ ครั้งว่า
ไม่ใช่กองของคนเกษียณนะครับ
เป็นกองของพวกเราทุกคนที่ลงทุนโดยเชื่อมั่นว่า
โลกของเราเนี่ยมีผู้ที่ใกล้เกษียณมากขึ้น มีคนเกษียณแล้วมากขึ้น
มีการบริโภคที่มากขึ้นของคนกลุ่มนี้นะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่เท่านั้นนะไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
คนที่อายุน้อยก็ดูแลตัวเองมากขึ้น
ซึ่งก็เป็นธีมที่มาแรงมากในระยะยาวนะครับ

ว่ามันสะท้อนพฤติกรรมแล้วก็วิถีชีวิตที่เราชอบความมั่งคั่ง
นะคะนักลงทุนที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่
ปรึกษาที่ปรึกษาทางการลงทุนได้เลยนะคะหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นเดียวกัน

โทรเข้ามาสอบถามได้เลยหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรเข้ามาสอบถามให้ดี